เกิดขึ้นภายในซอยคือมีมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนมา
ย้อนสอนจะแซงรถที่เขาขับติดกันมาเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งที่ย้อนเนี่ย
แล้วไปชนเข้ากับคนที่ข้ามถนนก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทางแบบ

กล้องด้านหลังรถยนต์คันหนึ่งเขาจับภาพได้แบบนี้
คุณดูสิในวงกลมสีแดงนะคะ
เขาขับรถกันมารถติด
นี่พี่แกขี่ย้อนสอนแล้วมีคนข้ามด้วยนะคะ
ก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
คือตามรายงานข่าวได้รับบาดเจ็บทั้งคู่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงเย็นวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้แล้วเขาว่าอะไรกันบ้าง
ส่วนใหญ่ก็พูดในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ
ถามว่ามอเตอร์ไซค์๑คุณขี่ย้อนสอนคุณขี่มาทำไม
คุณขี่ในซอยคุณต้องขี่เร็วเบอร์นี้เลยเหรอ
เขาถามแบบนี้นะคะไม่ใช่ดิฉันถามเองนะคะ
แต่ว่าดิฉันเพื่ออรรถรสในการรับชมใส่อารมณ์ไปนิดนึง อืม
แต่ที่น่าจะเป็นข่าวร้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจสำหรับสายแว้นเนี่ย
เพราะว่าตำรวจเขาปิ๊งไอเดียใหม่จ้า
มีการให้รางวัลนำจับ สามพัน บาท
แก่คนที่แจ้งเบาะแสแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ตำรวจ
คลิปถามว่าถ่ายแล้วส่งไปที่ไหนคุณผู้ชมจดค่ะสามพันก็มีค่านะ
เศรษฐกิจแบบนี้คุณถ่ายคลิปเด็กแว้นได้แล้วนะ
ส่งไปที่เพจนี้นะส่วนโทรไปเบาะแสไปแจ้งเบาะแสเนี่ยได้ที่ไหน
ก็คือหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งหรือสายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ
ก็ได้ทั้งสองส่วนแล้วค่ะหนึ่งทั้งแจ้งเบาะแสสองทั้งส่งเป็นคลิปนะคะ
แล้วจะบอกว่ารางวัลนำจับเนี่ยเดี๋ยวจะสามารถทยอยจ่ายให้ได้เดือนหน้าเลยนะ ค่ะ ใช่ครับ ค่ะ